วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน

อีกฝ่ายบอกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวกลับมา

อีกฝ่ายนึงเนี่ยที่โดนแทงเนี่ยสาหัสเลย

ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาค่ะ
ผู้บาดเจ็บคือนายนัทพงศ์เลิศไทยสงฆ

คนนี้ถูกแทงเข้าที่หลังข้างซ้าย

ร่างกายมีแผลเล็กน้อยจากการถูกเศษแก้วบาดด้วยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ
นำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชอาการตอนนี้ยังสาหัสแล้วก็รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู

นายธนชาติศาสตร์สองวิทย์เพื่อนของผู้บาดเจ็บเล่าว่า

อยู่วัยรุ่นสี่ห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน

ด่าทอเขากับเพื่อนไม่รู้เหมือนกันว่า
ไปกินรังแตนมาจากไหนอยู่ก็มาด่าเขา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนมาจอดหน้าร้าน

กลายเป็นคราวนี้แหละค่ะวกกลับมาอีกรอบนึง
ชกต่อยกันแล้วปรากฏว่าจัง

นายนัทพงศ์ล้มลงเลยถูกฟัน

แล้วตอนนี้ผมก็ไล่มัน เอาขวดโซดาเนี่ยไล่มันก็ย้อนไปทางซอยสองไล่ซอยสาม แล้วก็ มันก็อยู่ดีมันก็วิ่งมาจอดรถปุ๊บแล้วมันก็มาแทง ฝ่าย

โกรธดิพี่ทำน้องผมทั้งคนนะ
คือสมมุติเขาขอโทษอะ ไม่ไม่ไม่

น้องต้องคนอะไหล่รถนะเอ้ยมันไม่เหมือนอะไหล่รถนะพี่
แทงไปมันยังไม่กลับมาเหมือนเดิม

เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เนี่ยแหละค่ะก็พอจะเห็นอยู่นะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครอันนี้เป็นเพื่อนอีกคนนึงนะคะที่โดนทำร้ายเหมือนเหมือนเอ่อใช้ท่อเหล็กเนี่ยฟาดทำร้าย แต่ว่า จุดที่นายณพงษ์โดนแทงอะค่ะ มันไม่มีกล้องวงจรปิดแต่อันเนี้ยเห็นไหม นี่เห็นหน้าชัดเจนเนี่ย ใช้เหมือน แป๊บเหล็กใช่ โอุ้ย นี่ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่ นั่งให้การเมื่อสักครู่นะ อืม ดนรุมตีรุมทำร้ายกันไปนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยพันตำรวจตรีเฉลียวบุญฤทธิ์สารวัตรเวรสอบสวนสภ.คูคตบอกว่า
แล้วถ่ายรูปทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีน่าจะติดตามตัวคนร้ายมาได้ไม่นานค่ะ ครับ